พูดถึงเรื่องของวันพืชเราก็จะนึกถึงอะไรที่มันอยู่ในท้องไร่ท้องนาป่า
พืชผลไงใช่ถูกต้องไปดูเรื่องราวของธรรมชาติ
ถ้าจะไปมือเปล่าไม่ได้ค่ะต้องหยิบตะขอเอาคล่องเดินเข้าไปในป่า
แล้วจะพาไปหาสิ่งนี้ค่ะ

ใช่แล้วคุณชนะคุ้ยเคลียร์แล้วก็เก็บขึ้นมาเลยค่ะ

หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือ

ถูกต้องนี่นะคะถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของดี
ที่ไม่ว่าจะเป็นชาวเหนือชาวอีสานชื่นชอบเลยนะคะ
ช่วงนี้ชาวบ้านภูเงินตะบนแม่ปืมจังหวัดพยาวเนี่ย
แห่กันขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะไปขุดหาเห็ดถอบที่มันขึ้นอยู่มากมายนะคะ
พอเข้าไปแล้วก็ต้องนำอุปกรณ์อย่างไม้เหล็กตะขอยิบติดมือไปด้วย
พอไปถึงแล้วรู้พิกัดของมันก็เอาเหล็กตะขอเนี่ยเคลียร์ตามพื้นหรือว่าตามที่ที่มีใบไม้ทับถม
พอเคลียร์ปุ๊บเอาเห็นแล้วเป็นก้อนกลมแบบนี้
ก็แค่หยิบขึ้นมาเก็บใส่กระป๋องไปเท่านั้นเอง
ใครตาดีใครขยันเขียก็หาได้เยอะนะคะ
เพราะว่ามันถือว่าเป็นของอร่อยรสชาติมันเนี่ยหวานกรอบนุ่ม
เอาไปทำเมนูไหนก็ปังอะคุณไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
นี่เลยเมนูผัดเผ็ดเห็ดถอบนี่หรือ
แกงเห็ดถอบก็ได้ หรือจะเป็นอีกหนึ่งเมนู
คั่วเห็ดถอบก็อร่อย เป็นยังไงคะคุณ กะเพราเลยค่ะ คล้ายนะ

ประมาณสักสองสามกิโลกรัมค่ะ
ใครหาได้มากหน่อยก็เอาไปขาย

ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
แต่ถ้าเหมาเป็นลิตรไปเลยเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาท

แต่ก็ต้องแลกกับความขยันหมั่นเพียนออกไปหาหน่อยละกัน
แต่ถือว่าถ้าใครได้ไปหาได้ด้วยตัวเองหนึ่งและภูมิใจ
สองได้รายได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการไปหาซื้อมาด้วยนะ
ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อทีเดียวล่ะ ดีครับก็ไอ้เห็ดแบบนี้นะ
เคยกินอยู่แล้วก็ชอบด้วยเคี้ยวไปมันจะกรอบแล้วก็นุ่มข้างในถูกไหม
กรึบนะ เออมันจะกรึบอะกรึบกับกรึบกับนี่คือกัดเห็ดเหรอ
กัดลิ้น เคี้ยวเห็ดสิคุณค่อยเคี้ยวค่อยกินไป
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูของเห็ดถอบหรือว่าเห็ดถอบ
เพราะฉะนั้นมันมีเยอะนะก็มีของป่าออกมาขายสร้างรายได้กันได้ด้วยนะคะ